รวมทบทวนทุกเหตุการณ์เด่นทั่วไทย
ประมวลทุกเหตุการณ์สำคัญรอบโลก
ในบันทึกไทยบันทึกโลก
พันห้าร้อยห้าสิบแปด ยี่สิบถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้